มาตรการช่วยเหลือเยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกัน
ที่จะมอบเงินให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
และมีการตรวจสอบแล้ว ห้าพัน บาท

เพียบเลยนะฮะเราทำมาอาชีพค้าขาย
แต่ทำไมในข้อมูลที่มีการตรวจสอบ
หาว่าเราเป็นเกษตรกรบ้างแหละหรือว่าไม่เข้าข่ายในการได้รับเงินบ้างแหละ
บางคนบอกว่าเนี่ยฉันทำอาชีพค้าขายก็จริงอายุฉันห้าสิบกว่าแล้ว

นั่นสิฮะหลายคำถามเกิดขึ้นในโลกโซเชียล
ตอนนี้คนเริ่มออกมาร้องเรียนกันเยอะแล้วนะครับ
เรื่องนี้มีการพักจ่ายเงินเยียวยาไปช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
และวันนี้จะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มเติมขึ้นอีก
ส่วนปัญหาต่างเกิดอะไรขึ้นบ้างนั้น
เดี๋ยวรับฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจาย

สวัสดีฮะคุณบุ๊คสวัสดีคุณน้ำแข็งครับ
ครับเชิญครับ ครับ วันนี้วันสงกรานต์
ถึงแม้ราชการจะสั่งไม่ให้หยุดสงกรานไม่ให้เล่นสงกราน
แต่ว่าขอใส่เสื้อลายดอกให้เป็นสัญลักษณ์ไว้หน่อย
ไม่อยากให้สงกรานต์ถูกลืมไปทั้งหมด
นี่เป็นปีแรกมั้งตั้งแต่ประเทศไทยมีสงกรานต์มา
ที่ต้องหยุดเทศกาลสงกราน
แม้กระทั่งในช่วงสงครามโลก ก็ไม่หยุดนะครับ
คนก็ยังสาดน้ำเล่นน้ำเล่นสงกรานต์กันอยู่

การประเพณีสงกรานต์ก็ว่ากันไปแต่ว่าคราวนี้ต้องยอมครับ
นางสงการจะถืออาวุธอะไรก็เอาเอาโควิดไม่อยู่
ฉะนั้นสงกรานต์ปีนี้ก็ต้องให้ความร่วมมือกับรัฐบาล
เรื่องของเงินเยียวยา ผมบอกแล้วไงครับว่า
ถ้ามันไม่มีความชัดเจนเนี่ย มันจะต้องมีปัญหาตามมา
เพราะนับวันคนจะยิ่งสับสน และ และไม่เข้าใจ
จริงผมบอกตั้งแต่วันแรกนะว่า
เราต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่เพราะนี่เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องใหม่
ข้อมูล อยู่กับข้อมูลทั้งวันทั้งคืน
มันก็เลยเกิดสภาพอย่างที่ว่าคนที่ควรได้ไม่ได้

ดู ดูหน่อยครับว่า
กลางเสียงกระจองงอแงกันอยู่เวลานี้
ตัวเลขที่คุณลวรนแสงสนิท

ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง

แจกแจง ตัวเลขของคุณลวรณในจอนะครับ

เนี่ย รอบที่หนึ่งเนี่ยคัดกรองจาก
รายตีซะว่าแปดล้านราย แล้วผลของแปด ล้านรายเนี่ย ผ่านเกณฑ์หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น ราย
กลุ่มที่อยู่ นะ เขาอยู่เนี่ย
ห้า ตามไปดูสิครับว่า ละเอียดแนวปฏิบัติของแต่ละกลุ่มเนี่ย
เขาทำยังไง

อย่างที่อาจารย์เมื่อกี้ขึ้นหน้าจอให้ดูนะฮะว่า
มี สาม กลุ่มที่ทางกระทรวงการคลังเขามีการตรวจสอบ
แล้วก็แบ่งเป็น สาม กลุ่มแล้ว กลุ่มผ่านเกณฑ์ ล้านหกแสนแปดหมื่นรายนะครับ
แล้วก็กลุ่มที่ต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมอีกล้านห้าแสนสามหมื่นราย
แล้วก็กลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็ สี่ล้านเจ็ด
แปดหมื่น ราย เพราะว่าตอนนี้มีการคัดกรองแล้ว เจ็ดล้านเก้าแสน ราย
จากทั้งหมดที่ลงทะเบียนไป ยี่สิบหก ล้านคน
เดี๋ยวฟังอาจารย์สุภาพกันต่อนะครับ
ต่อสายถึงอาจารย์สุภาพกันอีกครั้งนะครับ

ทีมงานกำลังต่อสายอยู่เดี๋ยวอาจจะมาใช้ในการโฟนอินแทนนะคะ
ก็เป็นข้อมูลนะครับจากทางกระทรวงการคลังนะฮะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่ามีการคัดกรองออกมาแล้ว

วันนี้จะเริ่มแจ้งว่ามีใครที่ไม่ผ่านเกณฑ์อีก
แล้วก็จะแจ้งว่าใครที่ผ่านเกณฑ์และจะได้รับเงินเยียวยาอีกนะครับ
วันที่สิบสามก็จะโอนเงินให้แก่ประชาชนอีก สามแสนคน
วันที่สิบสี่คือพรุ่งนี้ก็จะโอนเงินให้กับประชาชนอีกสามแสนคนเหมือนกันนะฮะ

สำหรับคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ สี่ ล้านกว่ารายเนี่ยนะคะ
แล้วเหตุผลคือคุณอาจจะได้รับการดูแลจากช่องทางอื่นแล้ว
หมายความว่าถ้าเป็นครอบครัวเกษตรกร
จำได้ไหมครอบครัวเกษตรกรเขาจะเยียวยาเป็นครอบครัว
ดังนั้นคุณอาจจะมีพ่อแม่เป็นเกษตรกรอาจจะรวมอยู่ในกลุ่มนั้น

แต่เมื่อวานคนที่มาร้องเรียนในโลกโซเชียลบอกว่า
ครอบครัวผมไม่มีใครสักคนทำนาเลยเป็นเกษตรกรเลย
แต่ทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะฮะ
ตอนนี้ฟังการวิเคราะห์กันต่อจากอาจารย์สุภาพครับ
เชิญครับ จะเพิ่มเติมอย่างนี้ให้คุณคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งว่า
เลขที่ไม่ผ่านเนี่ยไอ้สี่ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นรายเนี่ย

ที่หนึ่งก็กลุ่มข้าราชการข้าราชการบำนาญ
จริงกลุ่มนี้เขาบอกชัดตั้งแต่ต้นแล้วว่า

เพราะค่าราชการยังได้เงินเท่าเดิม
คนที่ได้บำเน็ตบำนานก็ยังได้บำนานเท่าเดิม
แต่ก็ยังมีคนไปลงทะเบียนกันเยอะอยู่

สอง

อันนี้ก็เผื่อฟลุกไงเผื่อว่าจะได้สองทาง

เขาจะช่วยเป็นลายครอบครัวอยู่แล้ว

ต่อมาคือนักเรียนนักศึกษา

คุณยังไม่ได้ทำงานคุณยังไม่ได้รับผลกระทบอะไร
พ่อแม่ยังจ่ายเงินค่าทงค่าเทอมเหมือนเดิมอยู่

อันนี้ก็ยอมรับได้ครับว่า
เกณฑ์

หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นคน

Close.

เข้าบ้าง

นายลวรนแสงสนิทออกมาชี้แจงนะครับ
คุณสมบัติของเกษตรกรมีอะไรบ้างเราเรียนคุณผู้ชมแบบนี้
เกษตรกรจะขึ้นทะเบียนผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทุกปี
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่วนใหญ่ก็คือกรมส่งเสริมการเกษตร
การขึ้นทะเบียนจะเป็นรายครอบครัวอย่างที่คุณอริยาบอกไปนะครับ
ในการกรอกรายละเอียดสมาชิกในครอบครัว
จะให้ระบุชัดเจนว่ามีสมาชิกในครอบครัวกี่คนเป็นใครบ้าง
และสมาชิกในครอบครัวที่ช่วยทำการเกษตรมีกี่คนคือใครบ้าง
แล้วก็สี่มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทระบบจะคัดกรองหัวหน้าครอบครัว
ที่ขึ้นทะเบียนผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและสมาชิกในครอบครัว
เฉพาะที่ช่วยทำเกษตรกรรม นี่อันนี้สำคัญนะ
เฉพาะที่ช่วยทำเกษตรกรรมว่าประกอบอาชีพเกษตรกรหรือไม่

แล้วก็ห้าที่ผ่านมารัฐบาลใช้ฐานข้อมูลเกษตรกรชุดเดียวกัน
ในการให้ความช่วยเหลือกเกษตรกรและข้อหกคือ
จะมีมาตรการเยียวยากลุ่มเกษตรกรโดยเฉพาะจะออกมาเร็วนี้

ทีนี้เดี๋ยวเราไปฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพกันต่อ
อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์

ผมจะเติมว่าคนที่ไม่ได้เข้าเกณฑ์

หรือต้องไปกรอกข้อมูลเองไม่เป็นเนี่ย

แต่คนเหล่านี้คือคนที่รายได้หายหดไปเพราะ
โควิดมันมาใช่ไหมครับ
คนเหล่านี้คือคนที่
ข้าวครกกระทะเข้าโรงจำนำเพื่อเอาเงินมาต่อชีวิตสามร้อยห้าร้อย
คนเหล่านี้คือคนที่บอกว่าลูกกำลังจะไม่มีอะไรให้กิน
แต่เขาเนี่ยไม่อยู่ในกรอบไหนเลย
ไม่อยู่ในในกรอบที่จะไปลงทะเบียนกรอบไหนก็ไม่ได้ คำถามก็คือว่า
คนที่ได้รับผลกระทบจริงขาดรายได้จริง
ตกงานฉับพลันจริงเดือดร้อนกันจริง
เครียดกันจริงๆถึงขั้นจะฆ่าตัวตายที่คุณน้ำแข็งรายงานเป็นข่าวเมื่อกี้เนี่ย
แล้วจะทำยังไงไอ้คำว่าไม่มีอะไรจะกินเนี่ย
โบราณเขาใช้วลีเปรียบเทียบเปรียบเลย แต่เวลานี้มันไม่ใช่ข้อเปรียบเทียบ
มันเป็นความจริงที่กำลังปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตา คำถามก็คือว่า
แล้วรัฐบาลจะเอากรอบไหนหลักเกณฑ์ไหนครับ
ถึงจะทำให้คนเหล่านี้ได้ประทังชีวิตต่อไปได้ ไหนบอกว่ามีเงินตั้งหกแสนล้าน
กันไว้เยียวยาคนตกงานคนที่ได้รับผลกระทบ และก็เติมให้ระบบกระทรวงสาธารณสุข
ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้ก็มีคำถามว่า ตกลงรัฐบาลตั้งงบเยียวยาไว้จริงๆเนี่ยเท่าไหร่
ถามว่าจะถึงมือประชาชนจริงๆอะกี่คน
ถามว่า ถ้าถึงน้อยรายไม่เป็นไปตามที่ตั้งเป้า เงินที่เหลือเนี่ยจะเอาไปทำอะไร
รัฐบาลและกระทรวงการคลังต้องตอบให้ชัดนะครับ
อย่าเพิ่งบอกว่าโอ้ยนี่ทุกวันนี้ก็ทำงานเหนื่อยทำงานหนัก
ยังต้องมาเจอกับพวกเอามือไม่พายเอาเท้าประน้ำตรรกะนี้ใช้ไม่ได้
วันนี้จึงมีข้อเสนอในลักษณะที่ว่า มีคนเสนอเยอะนะครับ
ต้องแจกให้ทั่วถึง เช่น ตั้งกรอบไว้เลย
ใครอายุเกินสิบแปดปีแจกหมด แต่ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาไม่ได้
สอง ดูเอาจากฐานะเอาดูยังไง คนที่ไม่มีบัญชีเงินฝากเนี่ย
ต้องได้ เพราะคนที่ไม่มีบัญชีเงินฝากคือคนที่เขาหาเช้ากินค่ำ
เขาไม่มีวันที่จะกระเจียดเกษียณเอาเงินไปฝากธนาคารได้
เขาหาไม่พอกินเขาถึงไม่มีเงินฝากธนาคาร
คนที่ไม่มีเงินฝาก อยู่ในบ้านใครที่ไหนแจกหมด
หรือหรือคนที่มีเงินฝากก็ไม่ใช่ว่ารวยทุกคน
ไม่ใช่ไม่รับผลกระทบมีเงินฝากแต่เงินฝากในสมุดบัญชี
มีไม่เกินหนึ่งแสนบาท ไม่เกินหนึ่งแสนบาทก็ถือว่าลำบาก
ถือว่ายังเป็นคนจนเขาได้รับผลกระทบจากโควิดแง่
ฉะนั้นผมคิดว่ารัฐบาลต้องตั้งหลักคิดใหม่ ตั้งหลักคิดว่าทำยังไงที่จะแจกให้ทั่วถึง
มากกว่าที่คิดว่าจะแจกยังไงที่จะให้คน แจกจะจะประหยัดเงินให้มากที่สุด
นาทีนี้ไม่ต้องคิดเรื่องนั้นแล้วครับเพราะคนเดือดร้อนกันมาก
คนเดือดร้อนกันจริงแล้วหลายอาชีพหลายครอบครัว
เขาไม่รู้จะไปเข้าข่ายเกณฑ์อันไหนอันโน่นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้
กลายเป็นว่าคนที่กำลังเดือดร้อนที่พูดหยาบว่าจะตายกันหมดแล้วเนี่ย
ไม่รู้จะไปขอ ขอเงินรัฐบาลห้าพัน หรือหมื่นห้า
ไม่รู้จะอยู่ในกรอบไหนเพราะเหลียวซ้ายก็ไม่เข้ากรอบ
เหลียวขวาก็ไม่ลากไม่เข้ากรอบเหลียวหลังดูฉันก็ไม่เข้ากรอบ
เออแล้วจะเป็นยังไงฝากไว้หน่อยเถอะครับ
คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งนี่เรื่องใหญ่นะฮะ
คนเดือดร้อนกันจริงๆครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ ก็วิเคราะห์ไปถึงกลุ่มคนที่บอกว่าไม่เข้าเกณฑ์นะฮะ
ส่วนคนที่ต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะต้องคัดกรองกันต่อ
ต้องขอข้อมูลกันต่อเนี่ยตอนนี้มีคนที่ผมรู้จักนะ
เขาก็ร้องเรียนมาเหมือนกันบอกว่าโอ้โหส่งข้อมูลให้ไปเยอะมากเลยนะ
สมมุติค้าขายอยู่ที่ตลาดไหนต้นทุนซื้อของทุกวันทุกวันเป็นยังไง
ของกิจการตลาดนั่นคือใครอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าส่งข้อมูลไปซ้ำละสองวัน